วันนี้มีข่าวที่น่าตกใจเกิดขึ้นในวงการบันเทิงบ้านเรานะครับ
ที่เกิดอาการป่วยหนักกระทันหันนะครับ
มีอาการเลือดออกจากปากและจมูกถึงขั้น
หายใจไปสองครั้งต้องปั๊มหัวใจขึ้นมา
ล่าสุดถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสุริราชนะครับ

เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่วงสายของวันนี้
คุณแม่เล่าว่าระหว่างกำลังทานข้าวกันจู่น้ำตาล
ก็มีเลือดกำดาวไหลออกมาจากจมูกและปากจำนวนมากก่อนจะหมดสติไป
ต้องช่วยปั๊มหัวใจที่บ้าน
และนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร
เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลปรากฏว่าอาการหนักกว่าที่คิด
มีอาการเลือดออกจากปอดและกระเพาะอาหารจำนวนมาก

จู่หัวใจของน้องน้ำตาลหยุดเต้นไปถึงสองครั้ง
และมีครั้งหนึ่งที่หยุดหายใจไปนานถึงสามสิบนาที
จนต้องปั๊มหัวใจเร่งด่วนยื้อชีวิตสำเร็จ

ต่อมาในช่วงเช้าครอบครัวได้นำตัวมารักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลสิริราชท่ามกลางความวิตกกังวล
เพราะไม่คาดคิดว่าน้ำตาลซึ่งสุขภาพแข็งแรงดีมาโดยตลอด

จู่จะมีอาการป่วยหนักและซุดลงอย่างรวดเร็ว
โดยก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอาการใดที่จะส่งสัญญาณ
เธอจะล้มป่วยกระทั่งอาการโคม่าขนาดนี้
สื่อมวลชนทุกสำนักปักหลักเฝ้าติดตามอาการป่วย
ดาราสาวที่โรงพยาบาลสิริราชกันอย่างเนื่องแน่น
กระทั่งเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
คุณแม่สุขใจธิระเมธีกุลพร้อมด้วยพี่สาวและญาติ
ได้เปิดเผยอาการล่าสุดของบุตรสาว
ยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้มากนัก
เนื่องจากคณะแพทย์จะสรุปอาการ
และขั้นตอนในการรักษาวันพรุ่งนี้
ส่วนตัวยังเชื่อมั่นว่าน้ำตาลจะปลอดภัย
ภายใต้เครื่องมือและคณะแพทย์ที่ดีที่สุด
ทีแรกก็นึกว่าเลือดกำเดาไง
แต่พอมันเยอะมากจนแบบ
ไม่ไหวอย่างนี้ก็คือน่าตกใจ

เพราะมันมันทะลักทะลักทะลักทะลักจนแบบพูดไม่ได้
แล้วตอนนี้เราอยู่ในอยู่ในมือของแพทย์ที่ดีที่สุด
เท่าที่เท่าที่จะดีได้แล้ว
ในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับ
ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
ผมบอกได้แค่ว่า มันมันปลอดภัย
ที่อยู่ในมือแพทย์ที่เป็นผู้มีประสบการณ์
แล้วก็มีคุณวุฒิทางเรื่อง

อยากให้โฟกัสในสิ่งดีที่มันจะเกิดขึ้น
อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราว่า
ยังไงเขาก็ต้องหายแล้วมันก็จะมีความหวัง
ก็ก็มีเรียกให้เขาแบบว่าเออสู้นะ
ก็เรียกอยู่ตลอดใช่
กำลังใจส่งถึงน้ำตาลและครอบครัวอย่างต่อเนื่อง

เพื่อนศิลปินดาราและเพื่อนสนิท
เดินทางมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลสิริราชไม่ขาดสาย
วินนิมานวรวุฒิหนึ่งในแฟนคลับที่สนิทสนม

เล่าให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่า
กำลังจะมีผลงานเพลงที่ทั้งคู่ร่วมกันทำ
แต่ต้องหยุดชะงักไปเนื่องจากน้ำตาลมาล้มป่วยซะก่อน

จะหายดีกลับมาทำงานเพลงที่รักด้วยกันอีกครั้ง
ก็คือจริงแล้วโปรเจกต์นี้มันเริ่มมาจาก

เราก็เลยรู้ว่าอีกคนนึงมีความฝันอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
เป็นช่วงที่รับงานละครน้อยลง

แล้วเขาที่เขาคิดจะกลับมาทำเพลง
เพราะว่าเขารู้สึกยังไงเขามีการพูดคุยอะไรกันไหมครับ
จริงเพลงนั้นเป็นตัวแทนน้ำตาลเลยครับ
ดีใจมากเลยที่ได้ทำเพลงกับเธอ

แล้วก็มีพลังงานสดใสในตัวเยอะมาก
พยายามเข้มแข็งเราก็ต้องมาส่งพลังงานบวกให้น้ำตาล

แล้วก็แชร์พลังงานบวกกัน

รวมถึงความคืบหน้าในการรักษาอย่างเป็นทางการ
ในวันพรุ่งนี้เวลาสิบสี่นาฬิกา
ณ ห้องประชุมสิรินธรโรงพยาบาลศิริราช
มีผลงานสร้างชื่อคือบทบาทของหมวดรัน
ในละครผู้กองเจ้าเสน่ห์คู่กับมอสปฏิพาณ
ก่อนที่จะผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ